คุณแม่อ้ำ พัชราภา แม่ ก็คือแม่จริงๆวันนี้ปรากฏตัวด้วยลุคเป๊ะปังอลังการเช่นเคย คุณแม่ ค่ะ

วันเวลาทำอะไรชีไม่ได้จริงเลยนะคะอายุอนามก็ขึ้นเลขสามกว่าแล้วนะคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องหัวใจที่หลายคนลุ้นอยู่ว่าตอนนี้คุณแม่ของเรามีใครมาครอบครองหัวใจแล้วหรือยัง
อาจจะต้องลุ้นหืดขึ้นคอกันหน่อยเพราะนาทีนี้เนี่ยชีบอกว่ามีคนสนิทเข้ามาดูแลหัวใจแล้วใช่
จะเป็นใครไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
เปิดปากเรื่องหัวใจที่หลายคนสงสัยอยู่สักทีสำหรับซุปตาตัวแม่อ้ำพัชราภา
ที่ตอนนี้เธอยอมรับตรงๆ ว่ากำลังเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับไฮโซฟลุกทายาทธุรกิจเครื่องเพชรที่ตกเป็นข่าวด้วยกันก่อนหน้านี้
แม้จะยังกักสถานะว่าเป็นแค่พี่น้อง แต่ลองสาวอ้ำเปิดใจให้หนุ่มฟลุกควงไปไหนตอนไหนขนาดนี้ ก็ถือว่ามีสิทธิ์ลุ้นอยู่ไม่น้อย
ส่วนกองเชียร์ที่ยังหวังให้อดีตหวานใจแอมพิธานหวนคืนสถานะแฟนกับสาวอ้ำก็ดูจะลุ้นยาก เพราะเจ้าตัวพูดชัดเลยแหละค่ะ ว่ายังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
ก็มีคุยคุยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นเป็นข่าวนี่ใช่ไหมคะ ที่เป็นฟงเป็นข่าว ที่เป็นข่าว ก็คุยเป็นพี่เป็นน้องอะค่ะค่ะก็
ไม่ได้มีอะไรคืบหน้าว่าจะอะไรก็คือตอนนี้ก็ถือว่า
มีอะไรที่แบบเจอกันโคจรมาเจอกันบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่มีค่ะแอมไม่ได้ง้อค่ะ เดี๋ยวเขาเสียหายหมดไม่มีค่ะ

ค่ะต่อให้ไม่ได้คบกันก็เป็นเพื่อนกันก็ได้ค่ะ